คุณผู้ชมครับข้อดีของโซเชียลมันก็มีอยู่เหมือนกัน
เช่นทำให้คนที่ไม่เคยเจอกันหลายปีกลับมาเจอกัน
เช่นเพื่อนเอ่ยอดีตคนรักเอ่ยหรือว่าญาติที่หายตัวไป
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันผู้ชายคนหนึ่งหายไปสามสิบปี
ญาติคิดว่าคงตายไปแล้วแต่ว่าไปทำอาชีพเป็นคนตัดอ้อยอยู่
สักพักหนึ่งคุณผู้ชมมีเจ้าของไร่อ้อย
เขาก็ถ่ายคลิปนั่งตัดผมให้กับผู้ชายคนนี้อยู่

นะฮะญาติพี่น้องหลานเหรนโหลนเนี่ยฮะ
เกือบสิบคนพากันไปขับกระบาดจากขอนแก่นเลยนะไปรับตัวคนที่หายไป
ชื่อว่านายบุญกองชัยบุตรอายุหกสิบเจ็ดปีนะฮะ
ไปรับอยู่นู้นเลยครับกำแพงเพชรโอ้มีทั้งรอยยิ้ม
มีทั้งคราบน้ำตาคือคนไม่เจอกันสามสิบปีคุณดูดิ
ดีใจอะค่ะ เออแบบใครจะคิดว่าจะเจอกันอีกนะฮะย้อนกลับไปสามสิบปีก่อน
นายบุญกองหายตัวไปแล้วบอกญาติว่าเดี๋ยวจะไปทำงานเป็นคนตัดอ้อยเด้อ
จะไปอยู่กำแพงเพชรกับเพื่อน
สุดท้ายขาดการติดต่อไปสามสิบปีเพื่อนที่ไปด้วยกันบอกกับญาติญาติว่า
นายบุญกองตายไปแล้ว ก็คิดว่าตายไปแล้วไง
ก็เพื่อนบอกตอนนั้นญาติญาติก็เชื่อว่าเอ๊ะตายหรือไม่ตาย
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ออกตามหาแต่ไม่เจอถอดใจ
ก็คงคิดว่าตายจริงนะฮะก็เลยไปแจ้งทะเบียนราชว่าตาย
ไปแล้วแจ้งไปแล้วด้วยจนกระทั่งล่วงเลยมาสามสิบปี
มีเพื่อนของเหรนไปเห็นภาพนายบุญกองเนี่ย
ซึ่งเป็นคนกำแพงเพชรพิเชษตัดผมให้กับบุญกองอยู่
ดูซิลองไปดูซิใช่ไหมได้ที่ แล้วก็เดินทางไปรับเขากลับมาบ้านเกิด
เจอจริง เขาอยู่จริงก็เลยไปถามนายพิเชษว่าเป็นคนที่โพสต์คลิปลงไปว่าเอ้ย ใช่จริงด้วย
ทำไมถึงรู้จักกันคือนายพิเชษเนี่ยนะเป็นลูกชายของเท่าแก่ไร่อ้อย
ที่นายบุญกองไปทำงานอยู่ แล้วก็บอกว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาตัดผมให้นายบุญกอง
เขาเนี่ยดูแลนายบุญกองมาสามสิบปีคิดว่านายบุญกองเป็นเสมือนญาติพี่น้อง
เป็นคนในครอบครัวเพราะทำงานกันมานานก็เลยถ่ายคลิปตอนตัดผมให้ลงมาในเฟซบุ๊ก
เออก็ต้องส่งกลับไปแต่ว่าให้เขากลับไปอยู่กับครอบครัวเขาดีกว่าน่าจะมีความสุข
ที่เป็นเหรนบกองก็เอาคลิปตรงนั้นไปเปิดให้ยายผัด
ซึ่งเป็นพี่สาวคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ของบัวกองนะดู
ยายผัดเห็นก็ร้องไห้เลยนะครับว่าน้องชายเขายังมีชีวิตอยู่

ก็สำหรับผมเองก็รู้สึกดีใจที่บกองจะได้กลับบ้านเนาะ

ขอให้บัวกองมีความสุขแล้วก็กลับไปอยู่กับครอบครัวนะครับ
แล้วก็ พวกเราก็ยังคิดถึง ถึงแม้ผู้กองจะจำเราได้ไม่ได้
ยังไงก็ ให้โบกองได้รู้ว่าพวกเราเนี่ยดูแลโบกองมา
แล้วก็ บัวกองกลับไปอยู่ที่ขอนแก่นก็ขอให้มีความสุข
โอ้โหคุณพิเชษน้ำตาไหลเลยเราฟังแล้ว
น้ำตาซึมเหมือนกันนะคือคนดูแลกันมาสามสิบปีอะ
เหมือนแบบเป็นพ่อแม่พี่น้องกันไปแล้ววันหนึ่งแบบจะจากกันอะ

ดีใจด้วยครับกับพ่อกองนะได้เจอครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง